นายกไม่อยากให้อ่านนายกไม่อยากให้สื่อเล่น
ก็เนี่ยเธอต้องเอาภาพนี้ไปเล่นเลยฉันรู้

สวัสดีค่ะท่านนายกคะ

สวัสดีค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวลูกไม่ออก ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
เออ

มันยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าแหมมันแย่มาก

ท่านนายกครับ ผมณัฐพงษ์ มุฮัมมัดไทยรัฐทีวีครับ
คือข่าวนี้น้ำแข็งให้ผมอ่านผมก็บอกแล้วว่าผมจะไม่เล่น
ว่าตามที่ท่านนายกขอร้องมาว่าอย่างนี้มันไม่ใช่ประเด็นน้ำแข็ง
เออเรื่องแว่นหลุดแว่นอะไรอย่างนี้แล้วมันดูภาพมันไม่ดี
แต่เช้าเที่ยงเย็นค่ำดึกทุกช่องเลยนะ เออครับ
โอ้โหแล้วนักข่าว คือไอ้แว่นหลุดยังหงุดหงิดขนาดนี้ ค่ะ
พี่น้องนักข่าวธรรมเนียบรัฐบาลครับรู้ไหมถามอะไรต่อ ถามอะไร
เออท่านคะคือตอนนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ใช่ไหม

ท่านคะสเปครัฐมนตรีกระลาโหมคนใหม่เอาไงดีคะ
แล้วไปถามท่านเนี่ยนะ เออท่านบอกไม่รู้ไม่ทราบ
อนาคตไม่ทราบทราบแต่ปัจจุบัน เออ
ส่วนในอนาคตแฟนคลับลุงตู่ จะได้เห็นลุงตู่เป็นนายกอีกหรือไม่ ค่ะ
นายกตอบ no comment ค่ะ
วันนี้ยังเป็นนายกอยู่จะทำให้ดีที่สุดครับ
ฮะแม่พี่น้องนักข่าวธรรมเนียบรัฐบาลสุดจริง

เมื่อวานนี้ เดี๋ยวดูสิดูสิ

แขนดูแขน นักข่าวแซวเลยแหมท่านคะ วันนี้ใส่เสื้อสีส้มมาเลยนะคะ
ท่านไม่ตอบ ท่านไม่ตอบนะครับแต่
แต่ท่านตอบตอบเรื่องอนาคตทางการเมือง
ไอ้ที่กระแสข่าวโอ้โหแต่ว่า
ข่าวนี้ถือว่าเป็นกระแสข่าวลือที่แรงมากนะ

แล้วพรรคพลังประชารัฐสสเขาจะไปเพื่อไทยท่านว่าไงครับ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
นี่แหละฮะแล้วท่านก็ตอบประมาณนี้ไม่รู้นะก็เป็นเป็นวลีประจำของท่าน
จับตานะคุณผู้ชมนะจับตาดูนับจากนี้ไปนะจับตาทุกวันเลยนะการเมืองอย่ากระพริบตาผมบอกแค่นี้แหละ
แล้วเวลาถามเนี่ยสมมุติถ้าเกิดอยากได้คำตอบแล้วถ้าท่านมั่นใจมั่นใจว่า ไม่วางมือ ท่านก็คงจะตอบหนักแน่นแล้วล่ะ เออ อ่าฮะอ่า ครับ